คุณผู้ชมครับวันนี้ทั่วประเทศนะครับ
ได้มีการพร้อมใจกันเปิดตลาดประชารัฐ
เพื่อช่วยเหลือกเกษตรกรรวมถึงผู้มีรายได้น้อย
แล้วก็ผู้ประกอบการที่เดือดร้อนจากการไม่มีสถานที่ขายของ
โดยมีประชาชนมาเข้าร่วมงานกันอย่างคึกคักนะครับ
มาใช้ในการชำระสินค้าด้วย
นี่เป็นบรรยากาศการเปิดตลาดประชารัฐ
ที่ตลาดนัดชุมชนบ้านคลองทรายในอำเภอเมืองจังหวัดยาลา
อยู่ที่ริมถนนทางหลวงสายสี่หนึ่งแปดยะลาปัตตานีนะครับ

มีชาวบ้านและผู้ประกอบการกว่า เก้าสิบเจ็ด รายที่มาร่วมจำหน่ายสินค้า
ทั้งอาหารท้องถิ่นผลิตภัณฑ์พื้นบ้าน
และผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรจากโครงการ เก้าหนึ่ง
ตามรอยเท้าพ่อภายใต้ร่มพระบรมี
เพื่อพัฒนาการเกษตรอย่างยั่งยืน
อกจากนี้ธนาคารกรุงไทยยังร่วมสนับสนุนการใช้เทคโนโลยี
ก็เลยทำให้มีความสะดวกและก็ทันสมัยมากยิ่งขึ้นในการซื้อสินค้า
ส่วนที่อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์มีพิธีเปิดตลาดประชารัฐเช่นกันนะครับ
โดยเปิดที่ถนนไดโนรสตำบลโนนบุรี
มีตัวแทนภาครัฐผู้ประกอบการและประชาชนเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก
ซึ่งสินค้าที่นำมาจำหน่ายรวม แปดสิบสาม ร้านค้าประกอบด้วยผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมแสดงทางวัฒนธรรมที่สื่อถึงอัตลักษณ์ของท้องถิ่นด้วย
ส่วนที่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองเปิดตลาดประชารัฐท้องถิ่นสุขใจวิถีชุมชนคนบ้านแหและงานมหกรรมผลผลิตกล้วยโดยนำผลผลิตจากกล้วยนานาชนิดมาจำหน่ายเพื่อเปิดโอกาสให้เกษตรกรสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัว
ตำบลบ้านแหถือเป็นแหล่งสำคัญในการผลิตกล้วยนะครับตั้งแต่รับจ้างปลูกขายหน่อตัดใบขายตัดเครือขายรวมถึงการแปรรูปขายเพื่อเพิ่มมูลค่าโดยมีพันธุ์กล้วยหลากหลายชนิดเช่นกล้วยน้ำว้ามะลิอ่องกล้วยกาบเขียวกล้วยไข่กล้วยหอมกล้วยเทพนมกล้วยนาคและกล้วยตานีมาขาย
และการแสดงอื่นๆอีกมากมายเป็นการสร้างความสุขสนุกสนานให้กับผู้ที่มาจับจ่ายเลือกซื้อสินค้าในตลาดแห่งนี้ โดยจะเปิดไปจนถึงวันที่เจ็ดธันวาคมนี้นะครับ